ที่ไปเจอศพของผู้หญิงถูกฆ่ายัดกระเป๋า

เหตุการณ์นี้เคยเล่าให้คุณผู้ชมฟังไป

เพราะว่าทางญาติผู้ตายมั่นใจนะ
ว่าผู้ตายเนี่ยคือสาวชาวลาว

ใช่ แล้วก็เป็นประธานบริษัทเอกชนก่อสร้างที่เวียงจันทร์ด้วยค่ะ
มีน่าล่ะชุดที่เธอใส่

เครื่องประดับอะไรเนี่ยมันเป็นแบบของของมูลค่าเยอะ
แว่นตากุชชี่ เสื้อจัสปาวอ่า ครับ

หญิงสาวถูกฆ่ายัดกระเป๋าเดินทางแล้วก็ทิ้งลงแม่น้ำโขง
ลอยมาติดตรงแพร่จอดเรือ
หน่วยเรือรักษาความสงบตามลำน้ำโขงเนี่ยนะคะ
ที่จังหวัดนครพนมช่วงปลายเดือนกันยาที่ผ่านมา

มาเข้าพบตำรวจที่สพนครพนมค่ะ
เพราะว่าสงสัยว่าเอ๊ะผู้ตายเนี่ย
ใช่ญาติของตัวเองที่หายตัวไปไหม

ญาติมั่นใจเลยนะว่าผู้ตายเนี่ย

เป็นชาวลาวอายุประมาณสี่สิบปี
แล้วก็มีตำแหน่งเป็นประธานบริษัทเอกชน
ทำธุรกิจเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่

ทางสถาบันนิติเวชจังหวัดขอนแก่นเนี่ย
เขาก็มีการประสานกับตำรวจสพธาตุพนม
นำศพของผู้ตายก็ไปเก็บรักษาเอาไว้ที่โรงพยาบาลนครพนมก่อน
รอญาติมายืนยันรูปภัณฑ์สันธาร
แล้วก็รอผลตรวจดีเอนเอที่ชัดเจนของญาติด้วย

ก็จากการตรวจสอบมีบาดแผลนะ

แล้วก็มีร่องรอยถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาด
กระสุนฝังจำนวนสองนัดตรงศีรษะนะคะ
แล้วก็เจอรถยนต์ของผู้ตายเนี่ยถูกทิ้งลงแม่น้ำโขงฝั่งสปปลาว
ตรงนี้แหละก็เลยเป็นเบาะแสที่เจ้าหน้าที่เชื่อว่ารถคันนี้ ถูกทิ้งลงไปในแม่น้ำโขง
เลยคิดว่าพื้นที่เกิดเหตุน่าจะอยู่ที่ฝั่งลาว
แล้วพอเอาศพฆ่ายัดกระเป๋าลอยมาก็เลยมาติดตรงฝั่งที่บ้านเราอะนะคะ
ทีนี้ญาติบอกว่าขอทำพิธีชาปนกิจที่ฝั่งไทยก่อนเพื่อความสะดวก
จะได้ไม่ต้องย้ายศพกลับไปฝั่งสปปลาว
นอกจากนี้ค่ะยังตรวจสอบด้วยนะว่าผู้ตายเนี่ยเขามีลูกสาว
ลูกสาวห้าขวบก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยเหมือนกัน
ตอนนี้ ยังไม่เจอตัวลูกสาวเลยนะคะ
เรื่องนี้ผู้กำกับสพธาตุพนมเนี่ยบอกว่า
ตำรวจไทยไม่ได้มีอำนาจในการไปสอบสวนไปตามตัวคนร้ายนะ
เพราะว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นคดีระหว่างประเทศ
สิ่งที่ฝั่งไทยเราทำได้คืออะไรล่ะ

แล้วก็ต้องมอบให้กับญาติเนี่ยประสานทางการลาวไปดำเนินการต่อไปด้วยนะคะ ครับ